ส่วนที่บุรีรำค่ะพาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นะคะ
ตอนนี้คือยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นความผิดของใครก็ได้
เป็นความผิดของรถบรรทุกหรือว่าเป็นความผิดของบริษัทสายเคเบิ้ลเนี่ยนะคะ
เพราะว่ารถบรรทุกเขาขับผ่านถนนแล้วด้านหลังเขาเนี่ยไปเกี่ยวสายเคเบิ้ล
พอไปเกี่ยวปุ๊บมันก็ย้อยลงมากลางถนนแบบนี้มีรถจักรยานยนต์ขับตามมาพอดีค่ะ
เกี่ยวคอคนขับเกี่ยวแขนคนซ้อนรถจักรยานยนต์ล้มบาดเจ็บไปเลยนะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปเลยนะคะอยู่ที่ชุมชนบ้านหนองโพรงตำบลถนนหักอำเภอนางรองบุรีรัมย์ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ไปสอบถามชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าสี่ทุ่มเมื่อคืนเนี่ยรถบรรทุกคันใหญ่เลย
เกี่ยวสายเคเบิ้ลและสายเคเบิ้ลมันก็หย่อนลงมาร่วงลงมาคว้างกลางถนนเลย
และช่วงนั้นเป็นจังหวะที่รถจักรยานยนต์ผู้ชายสองคนขี่แล้วก็ซ้อนกันมา
มาพอดีพอดีตามหลังรถบรรทุกมาพอดีค่ะ
ถูกสายเคเบิ้ลที่มันหย่อนอยู่เนี่ยคนด้านหน้าคนขี่นะเกี่ยวคอส่วนคนด้านหลังเกี่ยวแขน
รถจักรยานยนต์ก็เสียหลักสิคะทีนี้ล้มลงเลยได้รับบาดเจ็บไปทั้งคู่
ขณะที่ชาวบ้านค่ะก็เข้าไปมุงดูเหตุการณ์
แล้วก็เข้าไปช่วยเพิ่มเติมด้วยก็คือสายมันหย่อนลงมาใช่ไหมสายเคเบิ้ล
ชาวบ้านก็ช่วยกันเก็บดึงม้วน
แล้วก็เอามาวางไว้ริมถนนเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวช่วงนั้น
เดี๋ยวจะมีรถมาอีกเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำอีกนะคะ
นอกจากนี้ชาวบ้านยังบอกอีกว่า มีรถบรรทุกขนาดใหญ่
วิ่งผ่านจุดนี้ชุมชนนี้บ่อยครั้ง
แต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ถือว่าเคราะห์ดีจริงนะคะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ใสเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะตอนนี้อย่างที่บอกไป
ยังไม่ทราบจริงว่าเป็นความผิดของรถบรรทุกที่
บรรทุกสูงเกินหรือเปล่า ไปเกี่ยว
หรือว่าสายเคเบิ้ลมันหย่อนยานเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ไปดูแลรักษา
แต่ว่าไปตรวจสอบด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง